เอาไปที่เชียงใหม่นะครับมีผู้ปกครองของนักศึกษาสาวคนหนึ่งนะฮะ
น้องเขาก็ถูกตำรวจยศสิบตำรวจโทเนี่ยมาจับข้อหาเรื่องมียาเสพติดเป็นกัญชาอยู่ในห้องพัก
แล้วตำรวจนายนี้ บอกว่าถ้ายอมมีอะไรกับเขานะมีเพศสัมพันธ์ด้วยอะไรด้วย
จะยอมปล่อยตัวไม่ดำเนินคดีสุดท้ายน้องเขาไม่ได้ยอมนะฮะแต่ถูกข่มขืน
พอถูกข่มขืนแล้วก็ยังถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีนี่ครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ครับทาง ผู้ปกครองนะฮะ แล้วก็ทางทนายความนะครับ
มาติดตามความคืบหน้าที่สภ.ช้างเผือกนะครับหลังจากที่ผู้ปกครองของนักศึกษา ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ
มาแจ้งความบอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกตำรวจยศสิบตำรวจโทเป็นชุดปราบรามยาเสพติด
สังกัดสพเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตามที่เข้าไปจับกลุ่มนะ เข้าไปในห้องพักของลูกสาวนะ
มากับผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับหอพักของลูกสาวเนี่ยอยู่ย่านตะบนช้างเผือก
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นี่ฮะนี่คือทางผู้เสียหายนะครับเขาก็มีหลักฐานวันนั้นเขาบันทึกเอาไว้
ผู้ชายสองคนคนหนึ่งเป็นตำรวจยศสิบตำรวจโทบอกว่าเป็นชุดปราบปรามยาเสพติดของสภ.เมืองเชียงใหม่
หอพักของลูกสาวเนี่ยคือมีกัญชาอยู่สี่ร้อยกว่ากรัม ก็ถูกยึดเอาไปแล้วถูกแจ้งข้อหานะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดแต่ น้องเนี่ยเขาถูก ข่มขู่กระทำชำราวนะบังคับข่มขู่กระทำชำราว
เมื่อสิบเมษายนที่ผ่านมานะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ปกครองของเด็กคนนี้บอกว่า
หลังจากจับแล้วตำรวจคนนี้นะพาลูกสาวออกไปจากหอพัก แล้วก็พาย้อนกลับมาที่ห้องพักอีกครั้งหนึ่ง
แต่เปลี่ยนเป็นยื่นข้อเสนอบอกว่าถ้ายอมมีอะไรด้วยจะปล่อยตัวจะไม่จับ ลูกสาวไม่ยอมนะครับ
แต่ก็ถูกบังคับข่มขืนจนได้แล้วพอข่มขืนแล้วก็ยังถูกดำเนินคดีข้อหาเรื่องของยาเสพติด
ก็คือมีกัญชาไว้ในความครอบครองจนได้ ทางคดีความเนี่ยเรื่องของการมีกัญชาในความครอบครอง
เจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีไปแต่เรื่องไปข่มขืนเขาเนี่ยตรงนี้เขาก็ไม่ยอม
แต่มันเงียบไงสองเดือนกว่าแล้วนะมันเงียบนะครับ
สาเหตุที่มาติดตามเรื่องแล้วก็ต้องมาร้องผ่านสื่อมวลชนเพราะคดีไม่มีความคืบหน้า
เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ยื่นข้อเสนออะไรต่างๆให้ให้น้องอะ มีเพศสัมพันธ์ด้วย นะครับ
แล้วก็ น้องเขาไม่ยอมนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาถูกบังคับ ขณะนั้นนะครับ
ข้อเสนออะไรต่างมาบังคับให้ให้น้องเขาเนี่ย มีเพศสัมพันธ์ด้วย
น้องก็จำด้วยความจำยอมเขาจึงยอมไปนะครับ

บอกว่าเรื่องที่น้องนักศึกษาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ

สำนักงานคณะกรรมการปปชเนี่ยในการดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ดำเนินคดีแล้วนะครับตอนนี้ไปอยู่ที่ปปชแล้ว
แต่ว่าทางผู้ปกครองของเด็กสาวคนนี้บอกว่าหลังจากถูกข่มขืนลูกสาวเนี่ย
จิตตกไปเลยนะครับมีอาการหวาดกลัวตลอดเวลาแถมยังถูกคมคู่อีก
มีผู้ชายสวมหมวกกันน็อกขี่จักรยานยนต์มาวนเวียนที่บ้านวันละหลายครั้ง
แล้วก็มีโทรศัพท์มาข่มขู่ไม่ให้เอาเรื่องตำรวจ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับพลตำรวจรีพิเชษจิรนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าคดีนี้มันยังมีข้อถกเถียงกันอยู่ตำรวจที่ถูกกล่าวหาปฏิเสธข้อหานะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุไปปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
เดี๋ยวจะต้องเรียกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบสวนสอบปากคำสอบข้อเท็จจริงกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ